จะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศในงานอุ่นไอรักคลายความหนาวช่วงเย็นที่ผ่านมา
ดูเหมือนว่าจะคึกคักเป็นพิเศษนะคะ
เพราะว่านายกรัฐมนตรีนำคณะรัฐมนตรี
รวมถึงผู้นำเหล่าทัพก็ยังควงภริยามาร่วมงานค่ะ

เรียกว่าอุ่นไอรักกันอย่างทั่วหน้าในวันวาเลนไทน์สมชื่องานจริงๆค่ะ
เพราะพอแดดร่มลมตกนายกรัฐมนตรี
ก็ควงแขนภรรยาอาจารย์น้องนราพรจันโอชา
มาเดินชมงานพร้อมกับคณะรัฐมนตรีคนอื่นๆ
ส่วนคนไหนที่ยังไม่มีคู่เป็นทางการ
ก็เลยต้องใช้เดี่ยวเข้างานแบบนี้

ผู้เข้าชมงานก็ต้องสวมใส่ชุดไทยย้อนยุคกัน
งานนี้เหล่าบรรดารัฐมนตรีทั้งหลาย
ขนเอาชุดไทยมาประยุกต์ให้เข้ากับบรรยากาศ
บางคนก็พูดแบบติดตลกว่า
กะจะมาคว้ารางวัลชุดไทยแปลกในงานนี้กับเขาล่ะค่ะ
บางคนก็กระซิบบอกนักข่าวว่า
นี่เป็นครั้งแรกเลยแหละค่ะที่นุ่งโจงกระเบน
ส่วนบางคนก็หยอดคำหวานว่า
เทคนิคของการเลือกชุดไทยย้อนยุคในวันนี้
ก็เพราะว่าอยากใส่สีเดียวกับสีภรรยาเขาล่ะค่ะ
ก็หาที่มันเข้ากันได้กับสีม่วงเขาว่ากันว่าเหลืองมันเข้าก็เอา แต่ดูแล้วดูหลายคนพอเห็นอาจารย์แต่งนี่มาพอ พอมีคนชมว่าชุด เก๋ไม่มีใครชม อาจารย์เลยเหรอไม่เห็นชมเลย เออ ยังไม่มีใครชมเลย กะจะมาคว้ารางวัลประเภทขบขัน อาจารย์คิดว่าจะได้ไหมอาจารย์
ไม่รู้เขางามกันทั้งนั้น ก็เป็นมงคลในชีวิตนะ
ผมก็ถือว่าเป็นการใส่ชุดโจงกระเบนครั้งแรกเหมือนกัน แล้วก็รู้สึกว่าเข้ามาแล้วเนี่ย
บรรยากาศของคนในงานนี่ก็จะเป็น มีความรู้สึกเหมือนมีมิตรไมตรี
ยิ้มแย้มก็เป็นวัฒนธรรมของไทย
ความจริงก็ไม่ได้เลือกให้อะค่ะเริ่มต้นจากว่าเรามีผ้าซิ่นสีชมพูอยู่แล้ว
กองงานก็เลยช่วยเลือกให้เข้าชุดกัน
ผมก็หาโทนสีที่เข้ากับสีชมพูได้
ขณะที่หัวเรือใหญ่อย่างบิ๊กตู่ก็บอกว่า
เทคนิคของการเลือกชุดไทยย้อนยุค
เลือกตามสีวันเกิดเพราะเกิดวันเสาร์
จึงชอบและเลือกสีลักษณะนี้
ส่วนวันนี้เป็นวันวาเลนไทยก็ย้ำอีกว่า
จะวันไหนๆก็บอกรักอาจารย์น้องทุกวันอยู่แล้ว

เราเกิดเกิดวันสีนี้แล้วก็เลยเอาสีนี้มา

ก็เคยบอกตั้งหลายทีแล้วให้ทุกวัน
เราต้องรักคนรักทุกวันเหมือนรักประเทศไทยต้องรักทุกวัน
แหมระดับหัวหน้ารัฐบาลยอดคำหวานใส่ภรรยาแบบนี้
คู่ของรัฐมนตรีคนอื่นๆก็ไม่น้อยหน้าเช่นกันค่ะ
บางคนก็บอกว่าชิงให้ดอกกุหลาบภรรยาตั้งแต่เช้าแล้ว
ส่วนรองนายกรัฐมนตรีสมคิดก็บอกว่า
ชีวิตนี้ภรรยาคือคู่ชีวิตที่สำคัญที่สุด
เบื้องหลังชีวิตจะ ดี หรือ ไม่ดียังไงก็อยู่ที่สี ภรรยา ค่ะ เรามี โอกาสใส่ วันนี้เนี่ย นะปกติก็ถ้ามีโอกาส
เบื้องหลังสุภาพบุรุษทั้งหลายในชีวิตจะเป็นยังไงเนี่ย
จะดีไม่ดีก็อยู่ที่ภรรยาด้วยนะครับ
ก็ต้องขอบคุณภรรยานะครับที่ให้กำลังใจมาโดยตลอด

ซึ่งให้กับภรรยาให้แล้วด้วย แล้ววันนี้เรามาอุ่นไอรักด้วย ก็ถือว่าเป็นครอบครัว
เรียกได้ว่างานนี้หวานชื่นกันแบบ
แพ็คทั้งคณะรัฐมนตรีเลยล่ะค่ะ
เหมือนย้อนยุคกลับไปอยู่ในสมัย
หนุ่มสาวๆเดินควงแขนกันกระนุ้งกระนิ้ง
แบบไม่ต้องเคอะเขินกันเลยค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์รายงาน
บรรยากาศในงานเลยอบอุ่นแล้วก็อบอวลไปด้วยความรักนะคะ